คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมช่วงสามทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
มีผู้เสียชีวิตสองคนอยู่หน้าบ้านนะคะ
ก็ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านเป็นผู้หญิงคนหนึ่งกับลูกชาย
คนก่อเหตุก็คือสามีของผู้เสียชีวิตนะคะซึ่งก็เป็นพ่อเลี้ยง
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนเขาไปมอบตัวกับตำรวจ
เขาบอกว่าสาเหตุที่ก่อเหตุเพราะทนลูกเลี้ยงคนนี้ไม่ไหวแล้ว
เขาอ้างว่าเป็นปัญหาเรื่องของที่ดินครับ
ตัวพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาก็อยู่กินกับภรรยาคนนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
หอมรอมริบมีเงินก็ไปซื้อที่ดินเอาไว้แปลงหนึ่ง
พอซื้อที่ดินมาปุ๊บทางภรรยาบอกว่าก็โอนที่ให้ลูกเลี้ยงไปเถอะโอนให้เป็นชื่อเขาไป
เขาก็ไม่อยากโอนเท่าไหร่แต่ก็อะก็ได้โอนชื่อไป
พอโอนชื่อไปปุ๊บโอ้โหมีปัญหาเยอะเลย
ลูกเลี้ยงชอบมาด่าเขาชอบมาไล่เขาออกจากบ้านทะเลาะกันบ่อย
สุดท้ายก็เลยโมโหทนไม่ไหวก่อเหตุนี้ทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงจนลูกเลี้ยงเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าตัวภรรยาตัวเองเนี่ยเดินมาหาด้วยไงเขานึกว่าภรรยาจะมาช่วยลูก
ก็เลยทำร้ายร่างกายภรรยาไปด้วยเนี่ยค่ะ
ทุ่มเมื่อวานนะคะตำรวจสภ.นาว่าจังหวัดนครพนมได้รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตสองรายที่บ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ดหมู่หกอำเภอนาว่า
ผู้เสียชีวิตทั้งสองรายถูกฟันด้วยของมีคมนอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน
รไหลก็คือนางจิตบรรพานอายุ๖๘ปีสภาพสพะนอนคว่ำหน้าถูกฟันด้วยของมีคมนะคะที่คอโหคือขาดค่ะคุณผู้ชมตามตัวเนี่ยโดนหลายจุดเลยมือขวาถูกฟันขาดตรงข้อมือมือ
ปีสภาพศพนอนคว่ำหน้าถูกฟันด้วยของมีคมนะคะ
ที่คอโอ้โหคอเกือบขาดค่ะคุณผู้ชมตามตัวเนี่ยโดนหลายจุดเลย
มือขวาถูกฟันขาดตรงข้อมือ มือเนี่ยกระเด็นห่างจากศพไปเมตรหนึ่งอะค่ะ
ส่วนอีกรายนะคะก็คือลูกชายของนางจิตนี่แหละ
ชื่อว่านายจันทยากรมีบางอายุสี่สิบเอ็ดปี สภาพศพคือนอนคว่ำหน้าคล้ายกับกระเสือกกระสน
หนีเอาชีวิตรอดนะคะถูกฟันที่ต้นคอคอเกือบขาดเหมือนกัน
ตามหน้าตามตัวมีแผลเต็มไปหมดค่ะคนก่อเหตุเขาก็ติดต่อขอมอบตัวนะคะ
เขาไม่ได้หนีไปไหนคนก่อเหตุคือสามีของนางจิต
เป็นพ่อเลี้ยงของนายจันทยากรนี่แหละ ชื่อว่าในเวทบับพานอายุหกสิบห้าปี
เป็นชาวจังหวัดสกลนครค่ะหลังก่อเหตุก็ขี่รถซาเล้งอะ
มอบตัวที่สพนาว่าจังหวัดนครพนมนี่นะคะ
ก็เอาอาวุธที่ใช้ก่อเหตุไปด้วยเป็นมีดตะขอยาวเมตรหนึ่งอะค่ะ
เวทเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ บอกว่าตัวเองเนี่ย
ก็แต่งงานอยู่กินกับนางจิตมาสามสิบกว่าปีแล้ว
นางจิตมีลูกติดหนึ่งคนก็คือนายจันทยากรนี่แหละ ที่ผ่านมาตัวเขาก็ทำไร่
ทำนาเลี้ยงโคเลี้ยงควายหารายได้จุนเจือครอบครัว

ลูกเลี้ยงอายุแค่เก้าขวบนะ พอโตเป็นวัยรุ่น
ไปทำงานกรุงเทพแล้วก็แต่งงาน

เอาหลานมาให้เลี้ยงด้วยตั้งแต่เจ็ดแปดเดือน
จนตอนนี้หลานอายุสิบหกแล้ว
เขาก็ดูแลครอบครัวนี้เป็นอย่างดี ครับ
ในเวทบอกว่าเมื่อปีที่แล้ว นายจันทยากรกลับมาทำงานที่บ้าน
มาทำเกษตรนี่แหละแต่ภรรยายังทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
เพราะว่าเขาบอกว่าอยากจะมาดูแลแม่กับลูกชายของเขา
เขาก็ให้ภรรยาอยู่กรุงเทพเขาก็กลับมาอยู่ที่บ้านกับแม่

แต่ในเวทบอกว่าในเวทเองทำงานเก็บเงินนะไปซื้อที่นา
สี่ไร่เมื่อปีที่แล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
แต่ว่านางจิตภรรยากับนายจันทยากรลูกเลี้ยงเนี่ย
มาบอกว่าเออที่ดินที่ซื้อโอนชื่อมาเป็นชื่อของลูกเลี้ยงได้ไหมล่ะ
เป็นชื่อของนายจันทยากรได้ไหม
ตัวในเวทบอกว่าโอ้โหก็ไม่พอใจเหมือนกันนะ
อุตส่าห์ทำงานเก็บเงินซื้อที่ดินมา
ตั้งสี่ไร่ ไม่พอใจแต่ยอม
เพราะอะรักครอบครัวไม่อยากมีปัญหาอะไร
โอนให้นะคะแต่กลายเป็นว่าโอ้โห มีปัญหาเยอะเลย
พอโอนปุ๊บตัวนายจันทยากรลูกเลี้ยงเนี่ยนะ

ทั้งดุด่าเขาสารพัด ในเวทเขารับสารภาพแบบนี้เขาว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเขากลับจากนา ตัวลูกเลี้ยงพยายามจะพูดจาถากถางเสียดสีว่าเมื่อไหร่จะตายเนี่ย
ไม่ออกไปจากบ้านสักที เขาบอกว่าพูดประมาณนี้ค่ะ ในเวทบอกโมโหมากตัดสินใจคว้ามีดตะขอ เดินไปฟันลูกเลี้ยงแบบไม่ยั้งตั้งใจเลยว่าจะเอาให้ตายอะจะได้จบจบไปจบเรื่องไป
แต่ภรรยาเดินเข้ามาพอดี ในใจก็คิดว่าภรรยาช่วยลูกแน่ๆตัวเขาเองเป็นแค่สามีแต่ลูกเนี่ยลูกแท้ๆภรรยาคงช่วยลูกกันแหละ
เขาก็เลยตัดสินใจฟันภรรยาไปด้วยคนอีกคนนึงฟันไม่ยั้งเลยครับภรรยาก็นอนแน่นิ่งไป
นี่ค่ะ พอตั้งสติได้ว่าอะตายไปสองคนแล้วตายไปทั้งคู่ทีนี้เหลือหลานชายอายุสิบหกอยู่หลังบ้าน
ก็มองหาหลานชายแต่มองไม่เห็นแต่รักหลานนะคะไม่ใช่หลานแท้แต่รักมาก
ไม่ฆ่าหลานตัดสินใจไม่ฆ่าหลานตัดสินใจฆ่าแค่เมียกับลูกเลี้ยง
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ซาเล้งพร้อมมีดที่ติดตัวมีดที่ก่อเหตุติดตัวไปแล้วเอาไปมอบตัวกับตำรวจ
บอกว่ายอมชดใช้กรรมในคุกแล้วกัน จะได้จบปัญหาสักทีโอ้โหนี่ค่ะฆ่าไปสองศพเพื่อจบปัญหา ครับ
ช่วงบ่ายวันนี้นะคะตำรวจสพนาว่าจังหวัดนครพนมก็ควบคุมตัวในเวท
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าภรรยาฆ่าลูกเลี้ยงเนี่ยนะนำตัวออกจากห้องขังของโรงพัก
ไปขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องขังเพื่อไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนม
เพราะว่าเขาสอบปากคำทั้งวันนะคะสอบปากคำอย่างละเอียดเรียบร้อย
ก็ทำตามขั้นตอนแบบนี้นะคะตอนที่เดินออกมาเนี่ยนะ ในเวทบอกกับทีมข่าวของเราเนี่ย
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราไปบอกเลยว่ากดดันมาก
ถูกเมียถูกลูกเลี้ยงดูถูกเหยียดหยามมาตลอด
ทั้งเมียทั้งลูกเลี้ยงฮุบที่นาของเขาไปด้วย
เขาซื้อมาเขาหาเงินมาทำงานมาหยาดเหงื่อแรงงาน
พอโอนไปปุ๊บไล่เขาออกจากบ้านเฉยครับเขาโกรธมากก็เลยตัดสินใจฆ่าทั้งคู่
ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปขออย่าให้มีเวรมีกรรมต่อกันเลย

มันเอาที่ผม ขึ้นมาที่หน้าผม

ครับมันไล่แต่ผมหนีครับพ่อได้ทีของผม
ก่อนหน้านี้เคยด่าเคยหายกันมาก่อนอยู่บ่พ่อครับ มี

มันกำผมผมเคยตีเขาทีนึง
เขาบอกว่าพอพอโอนให้เขาตั้งแต่โดนโดนแล้ว
มาง้อกันแม่นอยู่บ่พ่อครับ ผมโอนใน

อยากขอโทษยังเขาจะบอก โอ้ยขอโทษหลาย

ตำรวจแจ้งข้อหาในเวทในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็นำตัวไปฝากค้างต่อสารจังหวัดนครพนม
ค้านการประกันตัวด้วยนะคะเพราะว่าก่อเหตุแบบโหดเยี่ยม
แล้วก็เป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญคนในพื้นที่เขาหวาดกลัวมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็สิ่งต่างที่ท่านได้ฟังไปอันนี้คือผู้ต้องหากล่าวอ้างนะฮะ
ต้องไปดูอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่บ้านที่เกิดเหตุหลังนี้ครับทางญาติญาติได้นำศพของนางจิต
แล้วก็ลูกชายคือนายจันทยากร สองแม่ลูกมาตั้งบำเพ็ญกุศลกันอยู่ที่บ้านนะฮะ
ทั้งสองศพเลยนะครับ ก็แน่นอนว่าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
ญาติญาติบอกว่าทำใจไม่ได้ เพราะคนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่นนะครับ
ก็คือคนในครอบครัวเดียวกันนะฮะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ
เป็นสามีของนางจิตนะแม้ว่านายจันทยากรจะเป็นลูกเลี้ยงก็ตาม
แต่เขาก็เลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กทำไมถึงฆ่ากันได้อย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
เราได้คุยกับ เด็กหนุ่มวัยสิบหกปีนะฮะ คุณภูริพัฒน์ได้คุยด้วย
เด็กหนุ่มคนนี้ ก็คือ หลานนะ ของผู้ตาย นะครับ
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ซึ่งเด็กหนุ่มคนนี้ก็คือลูกของนายจันทยากร

แล้วก็เป็นหลานของนางจิตที่ผู้ต้องหาบอกว่าสงสาร
ใช่เลี้ยงมาตั้งเจ็ดแปดเดือนตั้งแต่เจ็ดแปดเดือนเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนอายุสิบหกอะ
รักหลานคนนี้ก็เลยไม่ทำด้วย ก็เลยทำแต่ตัวแค่เมียกับลูกเลี้ยง
แต่ว่าหลานคนนี้ปล่อยไปไม่ทำนะฮะ คุณภูริพัฒน์ได้คุยด้วยนะครับ
ซึ่ง เด็กหนุ่มวัยสิบหกปีคนนี้ยืนยันว่าหลังจากที่ปู่นะ
ปู่ก็คือผู้ต้องหาเป็นปู่เลี้ยงเขาอะนะ
แต่ว่าตัวเองเขาก็จะเรียกว่าพ่อตาลักษณะพ่อตาแต่ความจริงเป็นปู่เหมือนกับเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆอะนะ
เอาเป็นว่าเรียกปู่กันแล้วกันเด็กหนุ่มคนนี้บอกว่าหลังจากที่ปู่ฟันย่ากับพ่อของเขาแล้ว ยังพยายามจะวิ่งมาฟันเขาด้วยนะ
เขายืนยันนะ ว่าจะมาฟันเขาด้วย ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเขานะตามที่ให้การกับตำรวจว่าเห็นหน้าหลานแล้วก็รักหลานก็เลยไม่ทำ
หลานบอกไม่ใช่เลยปู่อะจะวิ่งมาฟันผมด้วย โดยบอกว่าช่วงค่ำวันเกิดเหตุนะครับเมื่อวานนี้เห็นปู่ทะเลาะกับพ่ออยู่ที่ข้างบ้านตอนนั้นก็มันก็มืดๆแล้วไม่มีแสงไฟแล้ว ค่ะ
จากนั้นปู่ย่องเข้ามาหาพ่อจากทางด้านข้างแล้วใช้มีดขอฟันเข้าที่ใบหน้าของพ่อฟันหลายทีจนพ่อล้มลงแล้วยังไปฟันซ้ำอีกตามลำตัวตามมือตามขาตามลำคอคอเนี่ยเกือบขาด เขาบอกเขาเห็นนะฮะ อืม
ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอนเขาเห็นว่าพ่อเนี่ยเลือดสาดเต็มพื้นกระเด็นไปถูกเสาข้างบ้านแถวนั้นเต็มหมดเลย แล้วตอนนั้นย่าได้ยินเสียงย่าวิ่งออกมาดู แล้วย่าก็ตะโกนว่า มาฆ่าลูกเขาทำไม อ่าเนี่ยฮะ ค่ะ อืม
ย่าตะโกนแบบนี้เลยเนี่ยมาฆ่าลูกเขาทำไมแล้วก็วิ่งเข้าไปหาปู่นะแล้วย่าก็ถูกปู่ฟันไปครั้งหนึ่ง จนย่าเนี่ยล้มลงนะ ค่ะ
ตอนนั้น ปู่บอกว่าหลานบอกว่าปู่เนี่ยหันมาเห็นด้วยนะ ปู่หันมามองเห็นหลานวัยสิบหกปีด้วยแล้วยังพยายามจะวิ่งมาใช้มีดฟันหลานชายวัยสิบหกปี
แต่หลานวิ่งหนีไปทางหลังบ้านปู่วิ่งตามไม่ทันปู่ก็เลยย้อนกลับไปฟันย่าต่อ หลังจากถูกฟันไปทีแล้วล้มอยู่นะฮะ
ทีนี้กลับไปฟันตามลำตัวแล้วก็ที่มือจนข้อมือเนี่ยขาดเลยนะฮะพอย่าแน่นิ่งไปปู่ก็โยนมีดทิ้งนะครับโยนมีดขึ้นรถซาเล้งแล้วก็ไปเหยียบร่างย่าอีกนะ
เหยียบซ้ำอีกก่อนจะขับรถเนี่ยหนีออกไปจากหมู่บ้านนะซึ่งตอนหลังก็คือไปมอบตัว
หลานชายวัยสิบหกปีบอกว่าหลังเกิดเหตุเขาหลบอยู่หลังบ้าน เขามองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ยืนยันว่า ช่วงเวลาเกิดเหตุถ้าเขาวิ่งหนีไม่ทัน เขาตายแน่
ดูท่าทางแล้วปู่เลี้ยงของเขาเนี่ย กะฆ่ายกครัวแน่นอน
ทะเลาะเบาะแว้งกันพ่อเป็นคน ด่าพ่อด่าพ่อตาก่อนครับ อันดับแรก แล้วพ่อบอกว่า เมื่อไหร่มันจะตายสักทีเมื่อไหร่มันจะออกจากบ้านกูสักทีพ่อตาก็เลย โกรธครับ
ตอนแรกปิดไฟครับปิดไฟแล้วก็เดินไปแล้วก็เหมือนย่องย่องเข้าข้างพ่อผมนะครับแล้วก็ฟันเข้าหน้าครับ
ตอนแรกผมผมได้ยินเสียงพ่อร้องครับพ่อร้องผมรีบวิ่งออกมาแล้ว แล้วยายกำลังจะช่วยพ่อผมจากพ่อตากำลังที่กำลังฟันครับ
แล้วพอยายรู้แล้วว่าพ่อผมคงไม่รอดแล้วยายหันมา หันมา หันมาหาผมเป็นคนสุดท้ายเขาบอกว่าเฮ้ยมึงหนีไปมึงหนีไปมึงอย่าเข้ามานะอีเนี่ย
ยายหันมาหาผมหันหลังให้พ่อตาครับพ่อ
ตาฟันคอครับ ฟันคอ ครับฟันคอยายปุ๊บยายล้มลง ยายล้มลงแล้วผม มันจะพยายามวิ่งมาฟันผมอีกคนหนึ่ง
ครับ จะวิ่งมาฟันผมอีกคนนึงจะเอาเหมือนแบบจะเอาทั้งบ้านนะครับ ผมรีบวิ่งหนีครับวิ่งหนีเขาพยายามจะวิ่งมาฟันผมผมวิ่งหนีแล้วเขาไม่ตามเขารีบกลับไปซ้ำยายซ้ำยายผมรีบกลับไปดูครับไปยืนดูครับ

ใจก็อยากช่วยครับแต่ก็กลัว

เรียกของเขาอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กไงเรียกย่าว่ายาย เรียกปู่เลี้ยงว่าพ่อตา
ตอนที่เล่าให้เราฟังก็เลยจะใช้ชื่อเรียกแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้เรื่องราวมันก็ต้องมาฟังทางครอบครัวของผู้ที่สูญเสีย
อันนี้คือเรื่องที่ว่าไว้ชีวิตหลานใช่ไหมผู้ต้องหาบอกโอ้โหผมเห็นหลานแล้วผมก็ทำให้ลง
ผมสงสารมากผมก็เลยไว้ชีวิตหลานความจริงแล้วหลานชายบอกว่าไม่ใช่เลย
จะฟันผมด้วยจะฆ่าผมด้วยอ่าทีนี้มันก็มีเรื่องของความบาดหมางในครอบครัว
ประเด็นขัดแย้งกันหรือว่าเรื่องที่ดินที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างเอาไว้นะครับ
นี่คือภรรยาของนายจันทยากรนะฮะภรรยาของผู้ตายนะครับ
ชื่อว่านางเฉลิมบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราว่าที่ผ่านมาสามีของเธอเนี่ย
บอกเธอตลอดว่ามีปัญหากับพ่อเลี้ยงไม่ลงรอยกัน
แต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่หนักหนาอะไร แบบที่ถึงขั้นจะมาเอาเป็นเอาตายกันขนาดนี้
คือที่ผ่านมาสามีจะมาบ่น ว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยไม่ทำงานทำการอะไร
ลักษณะเหมือนกับมาเกาะแม่ตัวเองอยู่
ทำให้ภาระในการทำงานหาเงินทำงานบ้านทั้งหมด ตกอยู่ที่ ตัวแม่ของเธออ่าแม่ของสามีเธอนะ
กับตัว สามีแล้วก็รวมทั้งลูกชายเธอด้วยนะ
ซึ่งไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วพ่อเลี้ยง จะมาฆ่าสามี แล้วก็ฆ่าแม่ของสามี ได้แบบนี้
แฟนไม่เคยบอกเลยว่าพ่อน่ะโอนโอนโอนให้เซ็นโอนให้ ใบโฉนดที่ยินยังไม่เห็นค่ะ
เขาจะไม่เคยบอกว่าเอ้ยไล่หรือว่าอะไรตามที่เป็นข่าวนะคะไม่เคย
ทีนี้ค่ะมีน้องสาวของนางจิตผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังนะคะเขาบอกว่าจริงแล้วนางจิตเนี่ยเคยไปอยู่ที่บ้านของในเวทผู้ก่อเหตุ
เมื่อเกือบสิบปีก่อนที่จังหวัดสกลนคร
แต่ในเวททำร้ายร่างกายนางจิตจนสภาพแบบโอ้โหดูไม่ได้เลยอะน้องสาวบอก
นางจิตก็เลยหอบลูกกลับมาอยู่ที่นี่
ในเวทขายที่นาได้สี่แสนกว่าบาท ก็มาง้อขอคืนดีนางจิต
ในเวทไปซื้อที่ในราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทแล้วก็โอนไปให้นางจิต
ตัวนางจิตอะไม่ได้บังคับ แล้วก็ไม่ได้โอนให้ลูกเลี้ยงตามที่ในเวทกล่าวอ้างเลยนะคะ
ในเวทเองนี่แหละต้องการจะมาอยู่กับนางจิตอยากจะมาง้อก็เลยง้อด้วยวิธีนี้ไงก็เลยโอนที่ดินให้เพื่อง้อ
สิ่งที่ในเวทให้การกับตำรวจมันไม่จริงเลยนี่ค่ะทางฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาบอกแบบนี้
แล้วเขาก็ยืนยันว่าคนในบ้านไม่เคยไปดุดาไม่เคยไปไล่ในเวทให้ออกจากบ้าน
สิ่งที่ในเวททำมันเกินไปมันคือการทำร้ายกันอย่างโหดเยี่ยมทารุณจนถึงขั้นเสียชีวิตตั้งสองศพเนี่ยค่ะ
ผัวเราคิดฮอดเราอยากมาเราก็เลยเอามาโอนให้เมียเบิดแล้วเราบ่คือเราเว้าเลยแล้วเราว่าโอนให้เจ้าซะเรามาแล้วเด้
ญาติของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่า ไม่หวังเลยเรื่องที่จะให้ในเวทมา
ขอโทษมาเคารพศพผู้เสียชีวิตนะนะก็ให้ในเวทไปชดใช้กรรมที่ตัวเองก่อในคุกก็แล้วกันขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะเป็นหนทางเดียวที่จะชดใช้กรรมที่ก่อเอาไว้ได้
ศพของนางจิตและนายจันทยากรแม่ลูกคู่นี้เนี่ยนะคะวันนี้ช่วงบ่ายญาติญาติและเพื่อนบ้านก็ช่วยกันนำขึ้นรถแห่ออกจากหมู่บ้านไปฌาปนกิจที่ป่าช้าหลังหมู่บ้านนาคุณน้อยเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยก็ไม่สามารถตั้งสวดพระอภิธรรมศพได้หลายวันก็เลยใช้วิธีเผาศพบนกองฟอนแ ต่ก่อนทำพิธีก็มีพระธุดงค์มาโยนไข่เสียงทายว่าจะตั้งครับ
กองไฟเผาจุดตรงไหนดีจุดไหนดีนะคะก็ถ้าโยนไข่ไปแล้วไข่แตกก็จะตั้งศพเผาจุดนั้นได้เป็นตามความเชื่อค่ะเป็นพิธีกรรมของคนในพื้นที่นี่นะคะก็จัดพิธีศพบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเหตุการณ์มันโหดเหี้ยมมากไม่เคยมีเหตุการณ์โหดเหี้ยมแบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่เลครับ ย อ่า